ใช่แล้วทำได้เขาเรียกว่าได้ประโยชน์จากลูกมะพร้าวเยอะมาก

กะทิก็ได้กินน้ำมะพร้าวก็ได้เนื้อก็ได้
แต่ใครจะไปเชื่อประเทศไทยที่ว่าใช้มะพร้าวกันเยอะทำทุกสิ่งทุกอย่าง

ตอนนี้เรากำลังขาดแคลนมะพร้าว
ขาดแคลนถึงขั้นที่ว่าวันนี้นายมนตรีนะครับ

หันมาปลูกมะพร้าวกันมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีได้เรียกร้องให้คนไทยทุกบ้านทุกครัวเรือน
ให้ช่วยกันปลูกมะพร้าวกะทิกันให้มากขึ้น
เชื่อว่าเพียงสามปีจะเริ่มเห็นผล
เพราะว่าวันนี้ไทยมีปัญหาการขาดแคลนมะพร้าวมากขึ้นครับ
วันนี้ก็อยากสนุนให้ทุกคนผมเห็นแล้ว
ธุรกิจน้ำมะพร้าว ขายดีนะ
มะพร้าวน้ำหอมก็คงคงพอจะพอใช้อยู่
แต่วันนี้ผมอยากให้ทุกคนไปเร่งปลูกเรื่องมะพร้าว
มะพร้าวแกงนะมะพร้าวกะทินะ
ฝากสื่อช่วยขยายด้วยบอกนายกชวนปลูก
มะพร้าวมะพร้าวแกงมะพร้าวกะทินะ
ปลูกทุกบ้านทุกครัวเรือนที่มีที่อยู่
หัวไล่ปลายนา วันหน้านั่นแหละคือคือ คือทรัพย์สินของท่าน
เหมือนกับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรไว้นะเหมือนกันเลย
อันนี้ก็สามปีมั้งสามปีก็ได้ผลแล้ว

มะพร้าวต้นสูงๆอะเข้าใจไหม เออ

แบบที่ท่านนายกบอกนะดูที่ปลูกดีด้วย

เพราะน้ำหอมพออยู่นะเดี๋ยวปลูกผิดพันธุ์ ค่ะ ครับ

แต่ไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดบริโภคในไทย
ที่ต้องการปีหนึ่งสูงกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นตัน
เนื่องจากพื้นที่ปลูกมะพร้าวในประเทศไทยลดลงกว่าสองแสนไร่
ในช่วงห้าปีที่ผ่านมาทั้งปัญหาเรื่องการเกิดโรคระบาดนะฮะ
หรือว่าน้ำท่วมหรือว่าผลผลิตในตลาดที่เพิ่มที่น้อยลง
แต่ว่าความต้องการของตลาดเพิ่มมากขึ้น
ส่งผลให้ไทยต้องนำเข้ามะพร้าวจากต่างประเทศมากขึ้น
เมื่อปีที่แล้วเรานำเข้า หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ตัน
เพิ่มขึ้นกว่าห้าเท่าในรอบห้าปีที่ผ่านมา
ที่เคยนำเข้าเพียงปีละ สองหมื่นเจ็ดพัน ตัน